หลายคนก็อาจจะนึกอยู่ว่าเอ๊ะกลางวันนี้เราจะทานอะไรกันดี
นี่ก็อาจจะเป็นไอเดียดีที่นำมาฝากกันนะคะ

แต่ว่าทานของขาวแล้วก็ต้องมาทานของหวานกันบ้าง
ของหวานช่วงตรุษจีนเนี่ยที่เรากินกันเยอะเห็นกันบ่อย
ก็คือขนมเทียนขนมเข่งอาจจะอิ่มกันไปแล้ว
มาดูเรื่องของขนมหวานชนิดนี้

เพราะว่ามันกินแล้วมันอิ่มเหมือนกันมันคือข้าวหลาม

หลามเดี๋ยวนี้แต่ละร้านเขามีจุดเด่นมีจุดขายที่มันแตกต่างกันออกไป
แต่ข้าวหลามที่จังหวัดปราจินบุรีที่จะพาไปที่นี่
เขาบอกว่าไม่ธรรมดากินแล้วแบบมันสงบใจเหลือเกิน
เพราะอะไรรู้ไหมคะเป็นข้าวหลามรสพระธรรม
เดี๋ยวรถพระธรรม
อาจจะงงแต่พระทำอยู่จริงคุณเห็นไหม
พระเหลากระทั่งกระบอกข้าวหลามอะค่ะ
นี่คือที่วัดหนองบัวตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

เจ้าอาวาสแล้วก็ชาวบ้านกำลังช่วยกันเตรียมทั้งวัตถุดิบเอ่ย
อุปกรณ์ต่างเอ่ยเพื่อจะไปทำข้าวหลามโบราณ

สำหรับจะนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ

คือโอ้โหต้องบอกว่าทานแล้วรู้สึกแบบว่าสงบจิตสงบใจแล้วรู้สึกดีด้วยนะ
ทั้งพระแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันตัดไม้ไผ่เห็นไหมคะ
ตัดเป็นกระบอกนะเพื่อจะนำไปกรอกข้าวเหนียวนี่ไง
นี่เขาก็จะทำเนี่ยข้าวหลามแล้วก็มากรอกลงในกระบอกแบบนี้ ครับ
แล้วคือไอ้ตัวข้าวหลามเนี่ยเขาก็จะปรุงรสมา
อย่างเช่นเอาข้าวมาปรุงกับกะทิน้ำตาลเกลือ
คลุกเคล้าให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะเป็นแบบสูตรโบราณของเขา
แล้วก็จะนำไปกรอกเสร็จปั๊บก็จะไปเผา
แบบตั้งให้ห่างจากไฟประมาณนึงเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเผาใกล้ไฟอะ
ตัวกระบอกมันจะไหม้ น้ำกะทิจะเดือดแล้วมันจะหก
เหลือแต่ตัวข้าวเหนียว เอาแค่พอได้สัมผัสความร้อนบาง
ใช่ ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่ง แต่ต้องใช้เวลานะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าข้าวหลามสูตรโบราณนี้จะให้รสชาติกลมกล่อม
เป็นข้าวหลามสูตรรสพระธรรมของแท้เลย
ที่ผ่านมานะคะได้มีการทำข้าวหลามแบบนี้แจกไปแล้วถึงสามครั้งนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายอะไรแต่เป็นน้ำใจ
เป็นน้ำใจจากพระและก็คนใจดี
ที่เขามีความเป็นห่วง เป็นใย ชาวบ้านใน ชุมชนทำไมถึงคิดทำร้าน

บางคนอาจจะขายของขายของไม่ค่อยดีคุณนึกออกไหม
ออกไปขายของก็อยากลำบากนิดนึงนะ
ก็อาจจะทำให้รายได้อะไรต่างมันลดน้อยลง
พระท่านก็เลยตัดสินใจทำข้าวหลาม
จ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ยังไงโอ้ต้องบอกอย่างนี้อนุโมทนาสาธุกับทั้งท่านเจ้าอาวาส
รวมไปถึงชาวบ้านที่มาร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ

คือการทำข้าวหลามที่ใช้เวลานานแบบนี้มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของพระท่าน
ใช่ มีสติ คือทำให้คนเรามันมีสมาธิ มีสติ

จะวาเลนไทยแล้วเตรียมของขวัญกันหรือยัง
เตรียมกันไว้นะหลายคนก็เตรียมไว้หลายดงหลายดอก

เตรียมมาประมาณสิบปีแล้ว
เดี๋ยวคุณเตรียมอะไรไว้สิบปี
เตรียมของยังไม่รู้จะให้ใคร